ส่วนเรื่องนี้ค่ะเรื่องลูกหลานที่อยู่กับคุณตา
แล้วสงสารคุณตามากจริงค่ะถูกหลานทำร้ายมาจากการที่เสพกัญชา
แล้วก็หลอนแล้วเนี่ยค่ะแต่งตัวเป็นตัวการ์ตูน
แต่งตัวเป็นโงกุล เอาท่อนเหล็กฟาดคุณตา
อันนี้เป็นคลิปที่ปรากฏออกมานี่ครั้งหนึ่งนะคะคุณผู้ชมคือใครเห็นคลิปนี้เนี่ย
ก็สลดหดหูใจคุณตาอายุแปดสิบแล้วท่านก็แก่ชะลามากแล้วค่ะโดนหลานวัยหนุ่ม
เอาท่อนเหล็กฟาดลงไปค่ะจะเจ็บปวดขนาดไหน ยังไม่ พอค่ะ คุณผู้ชมครับฟังรู้ว่า เรียกกูออกมาหามึงเจอ
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยวันเดียวกันมีการไลฟ์ ไลฟ์ใช้ท่อนเหล็กตีคุณตาอีก
นะคะ คนที่ดูอยู่คนที่รับรู้เรื่องนี้ทนไม่ไหวค่ะ
ติดต่อหน่วยงานและเพจต่างไปช่วยคุณตาหน่อยคุณตาน่าสงสารเหลือเกินเนี่ย
ค่ะนี่คือภาพที่มันเกิดขึ้นนะคะจนกระทั่งเมื่อคืนนี้สองทุ่มครึ่งค่ะ
สายไหมต้องรอดไปไปช่วยนะคะไปที่บ้านหลังนี้อยู่ที่ซอยวัดวังทองหลาง
ลาดพร้าวร้อยหนึ่งค่ะไปเจอคุณตาวิชัยอายุแปดสิบปี
คุณตานอนนอนเพ้อเลยคุณนัทพงศ์แล้วหายใจแบบรวยรินเจ็บปวดอะ
อยู่บนชั้นสองของบ้านคือเข้าไปเรียกก็ตอบไม่ได้
ตามร่างกายก็อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะคือใครเห็นก็สลดใจ
คือมันเต็มไปด้วยบาดแผลเขียวช้ำไปทั่วตัวเลยค่ะโดนหลานเอาเหล็กฟาดค่ะ
ค่อยๆนะตานะ คุณตาเป็นยังไงบ้างครับ คุณตารู้สึกตัวไหมครับ
โหนี่แผลทั้งตัวเลยนี่รอยคราบเลือดหมดเลยใช่ไหมเนี่ย ใช่ใช่ไหมพี่เจิด
ใช่ครับ เลือดหมอนนะครับนั่นก็เป็นรอยคราบเลือดที่หมอน นั่นเลยฮะ
อันนี้ให้ออกซิเจนคุณตาอยู่นะครับเพราะว่าคุณตามาถึงเนี่ย
เริ่มหายใจแทบจะรวยลินเนี่ยอันนี้รอยเขียวช้ำทั้งตัวนะครับ

กินช้าๆตากินช้า ตาขาดน้ำมันเยอะนะ ค่อยๆนะตานะ
ไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ย โอ้โหไม่ได้กินอะไรมากี่วันแล้วเนี่ย
คุณตาน่าสงสารมากเลยอะ คุณผู้ชมโดนทำร้ายแล้วที่เห็นอย่างนี้ครับ
ยังหนุ่มยังแน่นแต่ว่าเสพกัญชาแล้วเมาคลั่ง
แล้วทำร้ายตาอายุแปดสิบ คือ ข้าวปลาไม่ได้กิน

ถ้าไม่มีใครไปช่วยจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณตานะคะ
เขาก็นำคุณตาลงมาชั้นจากชั้นสองนะคะ
ไปส่งโรงพยาบาลนพรัชราชธานี

หลานอายุยี่สิบเก้าถูกตำรวจ
สนลาดพร้าวจับกลุ่มตัวไปดำเนินคดีแล้วค่ะ
คุณตาเนี่ยคืออ่อนแรงถึงขั้นจะพูดยังพูดไม่ได้เลย
เจ็บไหมคุณตายังตอบไม่ได้เลยอะนะคะเนี่ยค่ะคุณ

เนี่ยนะคะได้พูดถึงอาการตรวจร่างกายของคุณตา
ซึ่งซึ่งวันนี้เนี่ยมีรองอธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุ
ไปเข้าเยี่ยมคุณตาด้วยนะคะไปกับกันจอมพลัง
แล้วคุณหมอบอกว่า คุณตามีภาวะขาดน้ำ
มีเลือดออกในสมองเล็กน้อย
ต้องรอประเมินอาการภายใน สองสาม วัน

ถ้าอาการคงที่ก็จะรักษาภายใน สองสาม วัน
แล้วก็ให้กลับบ้านซึ่งก็คงไม่ได้กลับไปตรงนั้นแหละค่ะ
ทางกระทรวงพัฒนาสังคมพร้อมจะให้ที่พักพิง

เอาคุณตาไปดูแลใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้นค่ะ
ครับ เนื่องจากเห็นว่า ศัลยแพทย์ด้านผ่าตัดสมองนะฮะได้ได้ได้ประเมินดูก็คือคนไข้ขณะนี้ก็
ก็ไม่รู้นะคะว่าหลานชายคนที่ทำร้ายคุณตา

ตนเองทำร้ายคุณตาเจ็บหนักขนาดนี้นะคะ
ซึ่งทางรองผู้อำกับสนลาดพร้าวเนี่ยบอกว่า

ผู้ต้องหาก็โวยวายด่าทอจะทำร้ายตำรวจด้วย

ก็แจ้งข้อหาต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน
หมินเจ้าพนักงานแล้วก็ขออำนาจศาลฝากขังแล้วนะคะ

ต้องรอผลรักษาของแพทย์มาประกอบสำนวนค่ะ
วันนี้ตำรวจก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ

เพื่อนบ้านบอกว่าหลังเกิดเหตุแม่ของผู้ชายคนนี้ก็มาเก็บเสื้อผ้าออกไปจากบ้านแล้วค่ะ